คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะสุภาษิตโบราณเขาว่าไว้นะคะว่าดูช้างให้ดูหางดูนางให้ดูแม่
แต่ที่แน่ถ้าใครอยากเป็นสะพ้ายพระเอกดังนะคะวิกหมอชิดนี่ไม่เกี่ยวกันเลยนะคะ
ขยับมาทางนี้เลยค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าสองหนุ่มหล่อค่ะ คุณมิคทองระยะแล้วก็คุณเข้มหัสวีค่ะ
ประกาศผ่านบันเทิงไทยรัฐไปเลยบอกว่า
สาวสวยท่านใดอยากกรอกใบสมัคร
ให้ลองไปกินข้าวเมนูเด็ดนะคะ
เมนูโปรดที่คุณแม่ของทั้งสองท่านเนี่ยชื่นชอบค่ะ

ระหว่างมิกกับเข้มเนี่ยหล่อแซ่บปันนี้นะคะ

ว่าเราจะแวะไปชิมจานโปรดของบ้านไหนก่อนกันค่ะ
เอาเป็นว่าเราไปฟังชัดเลยนะคะ
ว่าพระเอกกล้ามโตขาวผ่องเป็นยองใยทั้งสองท่าน

เราจะได้ไปซ้อมมือทำกับข้าวให้เขาทาน
หรือเราทานเขาหรือยังไงเอาไปฟังเลยค่ะ

นัวพอดี นัวนัว

เข้มเผ็ดกว่าเข้มกินเผ็ดได้ได้ดีกว่า

ลูกเลวโหสุดจะแซ่บสุดจะแซ่บ
ปกติทานข้าวครับคุณแม่ชอบทานน้ำพริกครับ
น้ำพริกมีอะไรเป็นพิเศษไหมคะรสแม่ต้องแบบ
คุณแม่จะทำเองครับเป็นน้ำพริกปลาร้านะครับ
ผมรสจะแบบค่อนข้างเข้มข้นรสจัด
คุณแม่ชอบทานเผ็ดคุณแม่ก็ชอบอยู่แล้ว
ก็ตั้งใจครับว่าไปต่างจังหวัดไปเที่ยวแล้วนะครับ
เดี๋ยวพาไปทำบุญด้วยไหว้พระก็คือเอาให้ครบเลย

เอาดิเอาไว้จกส้มตำกับอีแม่
ก่อนสาวเหนือหลบไปสาวใต้ออกไป

น้ำพริกก็แซ่บไร้อีหลี
นี่คือเมนูแบบเข้าทางพี่แจ๊คหมดเลย
ใช่แต่ว่าเหนือกับใต้ก็กินส้มตำเหมือนกัน
เราก็ชอบแล้วสู้ตาย
หลายนะคะเอาเป็นว่าก็แล้วแต่บ้านละกันนะคะ
แต่ที่แน่ทั้งคู่แซ่บหมดเลย
หมายถึงว่าอาหารที่เขากินนะคะ
ส้มตำนี้อาหารประจำชาติจริงนะคุณแม่บ้านไหน
ว่านุ่มหล่อสาวสวยที่ไหนเขาก็ชอบกินกันนะคุณผู้ชมนะ